จากความแปรปวนของอากาศที่ประชากรทั่วโลกกังวลกันแล้ว
เรื่องของโรคระบาดประชากรทั่วโลกก็มีความกังวลเหมือนกัน
โดยเฉพาะไวรัสซิกาที่ระบาดตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะการแพร่ระบาดก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยแหละนะคะ
ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดทั้งที่โคลอมเบียแล้วก็บราซิ
นั้นพบว่ามีแม่แล้วก็เด็กที่ติดเชื้อไวรัสซิกาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ส่วนที่จีนตอนนี้โรงพยาบาลจีนได้มีการอนุญาตให้ผู้ป่วย
ติดเชื้อไวรัสซิการายแรกของประเทศออกจากโรงพยาบาลได้แล้วค่ะ
โรงพยาบาลประชาชนเมืองก้านเซียนได้อนุญาตให้ผู้ติดเชื้อไวรัสซิกา
รายแรกของจีนกลับบ้านได้แล้ว หลังคณะแพทย์ของโรงพยาบาลไม่พบเชื้อไวรัส
ดังกล่าวทั้งในเลือดและปัสสาวะของคนไข้ และก็มีอาการดีขึ้น
ทางโรงพยาบาลได้ส่งรายงานอาการของคนไข้ไปยังคณะกรรมการวางแผนครอบครัว
และสุขภาพแห่งชาติจีน ก่อนจะได้รับอนุมัติและอนุญาตให้ผู้ติดเชื้อราย
นี้กลับบ้านได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น
สำหรับผู้ติดเชื้อไวรัสซิการายแรกของจีนเป็นชายสกุลหลิวอายุ สามสิบสี่ ปี
มีภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองก้านเซียนมณฑลเจียงซีซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของจีน
ชายคนนี้เริ่มแสดงอาการป่วยด้วยอาการไข้ปวดศีรษะมึนงง
หลังจากที่เดินทางกลับจากเวเนซูเอล่า
ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ต้องสั่งกักตัว
เพื่อรอดูอาการตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วน สถานการณ์การ แพร่ระ บาดใน อ เมริกาใต้ ล่าสุด quien no ha sido reportado ningún caso.
หลายประเทศยังพบผู้ติดเชื้อไวรัสซิก้าเพิ่มขึ้นนะคะ

ขณะนี้มีสตรีตั้งคันในโคลอมเบียติดเชื้อไวรัสซิกาอย่างน้อย ห้าพันสิบสาม คน
จากจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า คน
ซึ่งจำนวนผู้ติดเชื้อล่าสุดเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วประมาณร้อยละ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขบราซิลก็เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจ
ว่าล่าสุดมีทารกที่ศีรษะเล็กผิดปกติแล้วอย่างน้อย ห้าพันเจ็ดสิบเก้า คน
เพิ่มขึ้นจากสิบวันที่ผ่านมาถึงร้อยละหก
ถึงแม้ว่าทารกส่วนใหญ่ยังอยู่ระหว่างตรวจสอบว่าเป็นเด็กที่ได้รับผลมาจากไวรัสซิกาหรือไม่
แต่อัตราที่เพิ่มมากขึ้นก็สร้างความกังวลให้กับรัฐบาลบราซิลเป็นอย่างมาก
นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายสิบประเทศในทวีปอเมริกานะคะที่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสซิกา